ต้นเดือนตุลาคมก็มีโอกาสจะเกิดพายุขึ้นนะครับ
แต่ต้องติดตามทิศทางแล้วก็ขนาดของพายุให้ดี
นี่ครับเวลาเราไปไหนมาไหนนี่
ไม่เด่นนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมฮะเล่าสู่กันฟังมาแล้ว
เรามาเจอกันทุกเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่โมงครึ่งแบบนี้
เวลาดีที่ผมมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันมากมายเลยนะครับ
ทั้งเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝน
แล้วก็ทั้งเรื่องของการเตรียมพร้อมในการต้อนรับเทศกาลกินเจด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมจะได้ติดตามกันทั้งรายการแล้วครับ
แต่ว่าเรื่องที่ผมต้องเอามาเตือนคุณผู้ชมก่อน
ตั้งแต่ช่วงต้นรายการนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนนั่นเอง
แต่คราวนี้เป็นฟ้าผ่าที่เห็นกันจะต่อหน้าต่อตาเลย
ผมหาทางออก โอ้โห
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิประทึกจริงนะครับ

คุณผู้ชมได้ฟังเสียงไปพร้อมกันใช่ไหมฮะ
และเห็นเลยว่าฟ้ามันผ่าใส่หม้อแปลง
ภาพจากกล้องหน้ารถของคนที่เอามาโพสต์เนี่ยจับภาพได้
แล้วคุณคิดดูว่าคนขับรถเขาจะตกอกตกใจขนาดไหน
ไม่เฉพาะรถคันนี้นะครับรถที่กำลังขับผ่านหม้อแปลงไฟฟ้าที่มันระเบิดจากการถูกฟ้าผ่าเนี่ย
โอ้โหบางคันถึงกับหยุดชะงักบางคันถึงกับต้องขับหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายบ้านท่าเรือจ้างอำเภอเมืองตราดนะครับนี่แหละฮะ
ความรุนแรงของฟ้าผ่าที่เราไม่เคยเห็นกับตามาก่อนแต่คราวนี้เราได้เห็นผ่านกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ
เมื่อกี้ฝนตกฟ้าผ่าจับภาพได้ชัดเจนนะฮะแต่คราวนี้เป็นเรื่องบนท้องถนนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว
เกือบจะไม่รอดแล้วไม่รอดอย่างไกลให้คุณผู้ชมมาดูคลิปแรกนี้ก่อน
โอ้โหมาแบบนี้สมควรโดนแล้วฮะคุณผู้ชมโดนอะไรฮะโดนด่าละหนึ่ง
สองอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามาจากขวาตัดซ้าย
ตัดหน้ารถจักรยานยนต์จะเข้าปั๊มทันทีสงสัยเห็นปั๊มปุ๊บ
ก็เลยตัดสินใจอย่างรวดเร็วแต่ทีนี้ไม่แคร์รถคันอื่นนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับมาทางซ้ายดีเนี่ยโอ้โหแทบจะเบรกไม่ทันเลย
เกือบจะเกิดอุบัติเหตุแล้วนะฮะแหมอย่าหาทำนะคุณผู้ชมฮะ
ที่ทางเพจเขาเอามาเขียนไว้เมื่อคลิปเหตุการณ์ถูกเผยแพร่ออกไป
รถเก๋งคันสีแดงคันนี้จะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มกระทันหัน
แล้วคุณผู้ชมคิดดูว่ารถเก๋งคันดำกับมอเตอร์ไซค์ที่เขากำลังจะออกจากปั๊มแล้วเลี้ยวขวาเนี่ย
ต้องเสียวขนาดไหนนะครับเพราะว่ากำลังจอดรอในการที่จะเลี้ยวขวาออกไป
แต่รถเก๋งเลือดหมูเลี้ยวซ้ายเข้ามาทันที
ถ้ารถบรรทุกพ่วงเขาเบรกไม่ทันหรือว่าเขาเสียหลัก
คุณผู้ชมคิดดูว่ามันจะเละขนาดไหนนะครับแล้วก็จะมีคนเสียชีวิตหรือคนบาดเจ็บขนาดไหน
แต่เหตุการณ์นี้ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ
จากเรื่องราวของท้องถนนแล้วทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วครับ
ไปดูภารกิจบินขึ้นที่สูงเพื่อไปช่วยเหลือประชาชน
ช่วยยังไงให้ดูภาพเหตุการณ์นี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเขตพื้นที่ที่น้ำท่วมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
ก็คือเขตตำบลบ้านกล้วยที่อำเภอเมืองสุโขทัยฝั่งตะวันตกนะครับ
คือมีประชาชนเขาเดือดร้อนหลายพันครอบครัวเลยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยติดเกาะออกมาไม่ได้
ใช้ชีวิตกันด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน
ทีนี้ครับชาวบ้านเขาโทรมานะฮะโทรขอความช่วยเหลือจากผู้สึกข่าวของเรา
บอกว่าช่วยหน่อยตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
โดยงานยังเข้าไม่ถึงนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินมันขาดแคลนเหลือเกิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยประสานขอความช่วยเหลือ
ไปที่สมาชิกร่มบินสุโขทัยสกายร่มบินบูรพานะฮะ
แล้วก็สมาคมเตือนภัยพิบัติภาคเหนือ คุณผู้ชมดูวิธีการนี่
พี่เขาบินร่มขึ้นไปแล้วก็ดูว่าบ้านไหนที่ต้องการขอความช่วยเหลือ
โดยเฉพาะเรื่องของอาหารก็เอาอาหารแห้งหย่อนลงไปให้นะครับ
ซึ่งอาหารแห้งเหล่านี้ได้รับบริจาคมาจากประชาชน แล้วก็จากหน่วยงานต่างๆ

สุโขทัยมีบางพื้นที่ที่น้ำเริ่มลดลงแล้ว

โอ้โหเด็กเนี่ยดีใจใหญ่เลยดีใจเพราะอะไร
เพราะจะได้เล่นน้ำแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้นะฮะ

กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจไปซะแล้วนะฮะ
หลังจากก่อนหน้านี้ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมสูงนะครับ
นี่คือบนถนนบายพาสสุโขทัยตากเส้นทางหลวง

ก็ตอนนี้มีน้ำท่วมบนผิวถนนประมาณแค่ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเท่านั้น
ทีนี้ครับประชาชนต่างก็พาบุตรหลานออกมาดูน้ำท่วม
จากดูน้ำท่วมแล้วเด็กก็ดีใจได้เล่นน้ำไปด้วย
กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่พักตากอากาศ
คล้ายกับชายทะเลบางแสนยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหาร
ตั้งโต๊ะตั้งเตาปิ้งย่างขายเครื่องดื่มขายอาหารการกิน
ให้กับทั้งเด็กแล้วก็ประชาชนที่มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนี้นะครับ
ทีนี้มีคำถามที่หลายคนถามตรงกันเลย
ว่าปีนี้น้ำมันเยอะเท่ากับเมื่อสิบปีที่แล้ว
เมื่อปีห้าสี่หรือเปล่าและถ้าน้ำเยอะแบบนี้
น้ำมันจะทะลักมาภาคกลางแล้วก็ท่วมกรุงเทพมหานคร
เหมือนปีห้าสี่หรือไม่นี่คือคำถามยอดฮิตจริง
วันนี้ผมเลยก็ต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะครับ
ผู้มนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
หรือสสนอยู่ในสายกับเราแล้ว
สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสืบสกุลครับ
อาจารย์ครับคำถามที่ทุกคนถามเหมือนกันเป๊ะเลย
นั่นก็คือน้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า
อาจารย์เกริ่นสั้นให้ฟังตรงนี้นิดหนึ่งก่อนดีกว่าฮะ
นั้นน้ำท่วมหลักเกิดจากคันกั้นน้ำแตกสิบกว่าจุดใต้นครสวรรค์ลงมานะครับ
น้ำจึงไม่ระบายลงแม่น้ำกลับมาหลากบนพื้นดินนะครับ
ครับควบคุมไม่ได้แล้วก็กระจายไป หลายจังหวัดในภาคกลางนะครับ
แล้วก็เข้าสู่กรุงเทพมหานคร ส่วนปีนี้นั้นน้ำยังอยู่ในแม่น้ำอยู่นะครับ
แต่ยังปริ่มริมตลิ่ง แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักนะครับแม่น้ำลพบุรี
เพราะฉะนั้น เอ่อ การบริหารจัดการน้ำก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
เพราะว่าถ้าคันกั้นน้ำแตกแล้วก็จะเกิดผลตาตามมานะครับ
อันนี้ต้อง ระมัดระวังที่จะ ให้แตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ครับครับ
กลับไปถึงตั้งแต่ต้นฤดูฝนที่ผ่านมา
สถานการณ์ฝนหรือว่าสถานการณ์น้ำในบ้านเราปีนี้
มันเหมือนหรือแตกต่างจากปีก่อนยังไงบ้างฮะอาจารย์
สถานการณ์ฝนนี่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ
เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นเนี่ยปริมาณฝนเฉลี่ยทั้งในประเทศ
สูงกว่าค่าปกติถึงร้อยละยี่สิบห้านะครับ
จากค่าปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร
เพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร
แล้วก็ปริมาณฝนนี้เยอะแล้วก็
โดยเฉพาะ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งตอนบนปิงวังยมน่านและตอนล่าง

ถัดมา ปริมาณน้ำในอ่างก็ไม่เหมือนกัน อืม
เพราะ ว่าเมื่อฝนตกในภาคเหนือแล้วครับ
เก็บไว้จนเต็มเขื่อนนะครับ โอ้
มีปริมาณน้ำสูงถึง สองหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ส่วนปีนี้นั้นมีปริมาณน้ำประมาณครึ่งเดียวเท่านั้น
ใน สี่เขื่อน หลักของประเทศ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรครับอ๋อครับ

เพราะฉะนั้นทั้งสองปัจจัยนี้นะครับ
ไม่แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นั้นแตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
นี่ตุลาแล้วมันจะมีมาอีกไหมฮะ

ก็ ต้นเดือนตุลาคมก็มีโอกาสจะเกิดพายุขึ้นนะครับ

ต้องติดตามทิศทางแล้วก็ขนาดของพายุให้ดีนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสว่าจะเข้าสู่ประเทศไทย
หรือว่าเบี่ยงเบนออกไป ไปทางทิศเหนือนะครับ
หรือว่าถูกผลกระทบจากความกดอากาศสูงกระแทกลงมาที่ใต้นะครับ
ยังเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับ
แต่การระมัดระวังและการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้ครับ
อาจารย์ครับอยากจะบอกประชาชนอย่างไรบ้างนะฮะ
ให้ทั้งเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำในตอนนี้
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปว่าน้ำจะท่วมใหญ่อีกหรือเปล่า
นี่ครบรอบทศวรรษที่มันวนเวียนกลับมาแล้วนะฮะ

ในประเทศไทยนะครับยังไม่สิ้นสุดฤดูฝนนะครับ
ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือสถานการณ์น้ำตอนนี้ฝนนี่ลดลงไปเยอะแล้วนะครับ ครับ
แต่เริ่มเร่งระบายน้ำในแม่น้ำสายหลักต่างๆ
ดังนั้นระดับน้ำในแม่น้ำจะสูงนะฮะ
แล้วก็ปริ่มตลิ่งปริ่มลำน้ำตลอดนะครับ

ในแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสักนะครับ
จังหวัดที่ได้รับผลกระทบคือ
ชัยนาท อยุธยา สิงห์บุรี อ่างทองนะครับ
เมื่อรวมกับที่ป่าศักดิ์มาด้วยแล้ว
ก็จะเพิ่มอยู่ที่อยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานคร
รวมทั้งสระบุรีลพบุรีด้วยนะครับ
ประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งนะครับในช่วงนี้
ยกของขึ้นนะครับ เพราะ ว่าเอ่อเพราะว่าระดับน้ำจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะดรสุทัศน์วีสกุลนะครับผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศ
ทรัพยากรน้ำหรือสสนที่ให้ความรู้กับประชาชนด้วย

นั่นแหละครับคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนจากนักวิชาการไปแล้วนะฮะคำเตือนเรื่องของการระบายน้ำก็พื้นที่ที่อยู่ริมน้ำเนี่ยต้องระมัดระวังส่วนคำเตือนเรื่องของพายุเนี่ยต้องศึกษาให้ดีๆอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันนะครับส่วนช่วงหน้าเพื่อให้เข้ากับเทศกาลกินเจนี่คุณผู้ชมผมให้คุณผู้ชมดูอาจจะคิดว่าเป็นธงเจนะฮะแต่นี่ไม่ใช่ธงเจและเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไป

ที่ หก ตุลาคม ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เก้า วันแห่งการถือศีลนั่นเองนะครับ แต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสืบสานตำนานจีนเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเทศกาลกินเจ และอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมหยิบนี่มาให้คุณผู้ชมดู นึกว่าเป็นธงเจหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้
กันที่เยาวราชตามผมไปเลยครับ คุณผู้ชมฮะแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่เยาวราชแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาร่วมสืบสานตำนานจีนในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้และผมนัดคนสองรุ่นสองวัยไว้ซึ่งเป็นสองคนที่เขาสืบสานตำนานความเป็นจีนมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู
จริงแล้วแบรนด์นี้เนี่ยเอ่อเรียกว่าก่อนเป็นกระเป๋าเจเนี่ย มันมันคือกระเป๋ารุ่นเทศกาลทอดกฐินนะฮะ อ่าฮะ ครับ
หุ้นส่วนผมอีกคนนึงเขาไปเจอรูปผู้หญิงชาวต่างชาติสะพายกระเป๋าเป็นย่าม
แล้วเขาเขียนว่าที่ระลึกเทศกาลทอดกระถิ่น
เราลองมาทำเป็นเป็นดีไซน์หรือว่าอะไรเงี้ยขายคนทั่วไปดู
ตอนแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือขายขำอะครับ

ใช่ขายเอาขำแล้วก็ปรากฏว่ามันไม่ขำมันมันขายดี
เริ่มถัดมา ลองดูว่าเทศกาลต่างๆเนี้ยมันมีอะไรที่พอจะเล่นกับตัวดีไซน์หรืออะไรอย่างงี้ได้บ้างครับ
ปรากฏว่าก็มาเจอเทศกาลกินเจนะครับ เอ่อมาเดินเยาวราชกันแล้วก็เห็นธง อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาทำเป็นเหมือนแบบกระเป๋าสะพายข้างๆหรืออะไรเงี้ยให้มันดูแบบดูเก๋ๆ
แต่ปรากฏว่า นี่เก๋จริง ปรากฏว่ายังไงฮะ

นอกจากแบบนี้สะพายง่ายแบบนี้เห็นน้องโบเนี่ยมีอีกแบบนึงใช่ไหมโชว์ให้ดูหน่อยอันนี้ครับ
นี่ครับเวลาเราไปไหนมาไหนนี่ ไม่เด่นนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ
ผมแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยเชื่อเรื่องดวง เวลาจะออกจากบ้านเนี่ยก็จะดูแบบพวกสีมงคลหรืออะไรแบบเนี้ยครับ อ่าฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์จิรวัตรหรือว่าที่รู้จักกันดีคืออาจารย์คกเท้านั่นเองอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดี
คนนี้คือช่างฝีมือทำหุ่นจีนแบบนี้ต้องขอคารวะอาจารย์เลย นะฮะครับ ผมครับผม
โอ้โหอาจารย์ฮะเรื่องของหุ่นจีนเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และงดงามถูกต้องไหมอาจารย์

คือว่าทั่วโลกมีชาวจีนกันเยอะ และส่วนมากก็มีแห่เจ้าตรุษจีนอะไรฉลองกันหมดแหละ นะครับ ครับ ครับ
ดังนั้นหุ่นจีนก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในเทศกาลที่เกี่ยวกับความเป็นจีน

อาจารย์สืบสารเรื่องของตำนานวัฒนธรรมความเป็นจีนในการทำหุ่นจีนเนี่ยยังไงบ้างอาจารย์
ผมก็เห็นอาจารย์ผมทำพวกหน้าโรงหนัง เออพวกนี้ผมก็ชอบมันมี หุ่นโชว์ ครับ อ่าฮะ อ๋อ
เราก็กลับบ้านก็ไปบอกพ่อว่า ผมอยากมาทำอย่างเงี้ย เออเขาเอาเลยมึงชอบมึงก็ไปเลย ครับอืม
เรียนรู้กี่ปีอาจารย์ถึงแบบว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญในการทำหุ่นต่าง
สี่สามสี่สิบปี โอ้โห
อาจารย์ครับขอเป็นสิทธิ์สักคนหนึ่งนะครับนี่อันนี้ทำหัวแป๊ะยิ้มเหรออาจารย์
โอ้โหอาจารย์ข้าน้อยขออภัย

อาจารย์ครับแต่ว่ายังมีขั้นตอนต่างมากมาย

วันนี้ได้มาเรียนรู้กับอาจารย์ครบเท้าแล้ว
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวทำต่ออันนี้เรื่อยๆนะอาจารย์ ครับ เดี๋ยวต้องยังไงก็
ปะให้มันเสร็จ เป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะ

กับคนสองรุ่นสองวัยไปแล้วนะฮะ
ยังต่อยอดเรื่องของอาชีพ

อยากให้ทุกคนนั้นรักษาเรื่องของวัฒนธรรม
ประเพณีที่งดงามนี้เอาไว้นะครับ
เอาล่ะหลายคนถือศีลกินเจแล้ว
ในช่วงเทศกาลกินเจนั้นดังนั้นนะครับผมพาคุณผู้ชมไปไหว้เก้าเทพเจ้า
เพื่อส่งเสริมพลังของชีวิตนะฮะ ซึ่งในเทศกาลกินเจนี้นะครับ
เทพเจ้าที่สำคัญที่ทุกคนนั้นไปไหว้ก็มีอยู่ด้วยกันเก้าองค์นั่นเองนะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นเทพดาวนพเคราะห์ทั้งเก้านะครับโดยประชาชนเนี่ยก็ถวายพระนามว่าเก้าอ้วงนั่นเอง
โดยเทพเจ้าองค์ที่หนึ่งนะครับก็คือไทยเอี้ยงแซก็จะได้รับพลังเรื่องของการส่งเสริมหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ
ส่วนเทพองค์ที่สองนะฮะก็คือไทยอิ่มแซไหว้เทพเจ้าองค์นี้ก็จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของสุขภาพให้แข็งแรงนะฮะ
ส่วนเทพเจ้าองค์ที่สามนะครับชาวจีนเรียกว่าเทพเจ้าหวยแซครับก็จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับ
เทพเจ้าองค์ที่สี่ฮะคือเทพจุ้ยแซครับจะเป็นการส่งเสริมเรื่องของการศึกษาฮะ
เทพเจ้าองค์ที่ห้านะครับคือเทพเจ้าบักแซครับส่งเสริมเรื่องของสติปัญญาครับ
ส่วนอีกเทพเจ้าหนึ่งก็คือเทพเจ้ากินแซนะครับเมื่อไหว้แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของทรัพย์สมบัติเฮงๆรวยๆนั่นเองฮะ
ส่วนเทพเจ้าองค์ที่เจ็ดนะครับก็คือเทพเจ้าโถแซนะฮะก็จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานครับ
เทพเจ้าองค์ที่แปดคือเทพเจ้าล่อเก่าแซนะฮะเมื่อไหว้เทพเจ้าองค์นี้ก็จะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภนั่นเอง
และเทพเจ้าองค์สุดท้ายก็คือเทพเจ้าองค์ที่เก้าโก๊ยโต้แซนนะครับเมื่อไหว้เทพเจ้าองค์นี้ก็จะส่งเสริมเรื่องของโชคดีนั่นเองนะฮะ
ได้ไหว้เทพเจ้าได้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าแล้วนะครับคราวนี้เมื่อมีสุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องมีแรงกายแรงใจในการที่จะสู้ชีวิตแล้วก็ประกอบอาชีพต่อไปโดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูสาวน้อยคนเก่งแม่ค้ารุ่นจิ๋วคนนี้ก่อนเจื้อยเจ้าเจรจาช่วยแม่ขายของอย่างที่คุณผู้ชมเห็นลีลานี่แหละครับ
พิมพ์เลือกเอยผลไม้แช่อิ่มมาแล้วค่ะ ลูกค้าถ้าชอบสีไหนบอกมาได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมฮะสาวน้อยคนนี้ฉายาว่าพิมรี่เอ่ยนะฮะเป็นสาวน้อยที่ช่วยแม่เนี่ยขายของขายเก่งขายได้ทุกอย่างช่วยแม่ทุกทาง
แล้วก็ไม่กลัวตัวยึกหยืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้วยนะฮะเพราะว่าสาวน้อยคนนี้อายุสี่ขวบเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งนี่คุณผู้ชมโอ้โหพูดจาก็ฉะฉานตัวนิดเดียวแต่ว่าตั้งใจในการแนะนำสินค้ารีวิวสินค้าแล้วก็มีคุณแม่เนี่ยคอยบอกแค่ราคาสินค้าเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหผมเห็นนะคุณผู้ชมดูไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะฮะอ้าววันนี้เรื่องเล่ามากมายที่นำมาเล่าให้ฟังกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับก็หมดเวลาของรายการแล้วเรามาเจอกันในครั้งต่อไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่โมงครึ่งวันหยุดแบบนี้วันสบายๆแบบนี้มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเยอะเลยนะฮะส่วนวันนี้